ที่บ้านกุฎปลาขาวที่อำเภอวารินชำราบเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่
ล่าสุดเขาบอกว่าระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว
ติโดยเร็วที่สุดนะคะ ติดตามจากคุณทัศนัยโคตรทองนะคะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมรายงานอยู่ที่พื้นที่บ้านกุฎปลา
ขาวตำบลวรินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัด
บลราชธานีนะครับบนถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่ด้านหลัง
ของผมนั้นเป็นอำเภอเมืองเมื่อวานนี้ตอนเย็นเรา
รายงานไปแล้ววันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ฝั่งที่อำเภอ
วรินชำราบเป็นสัญญาณที่ดีครับตอนนี้น้ำเริ่มลดลง
อย่างเห็นได้ชัดก่อนหน้านี้ครับน้ำอยู่ที่บริเวณ
ขอบสะพานตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ลดลงไปถึงพื้นผิวการ
จราจรแล้วทำให้ทางจังหวัดนะฮะโดยผู้ว่าราชการ
จังหวัดนะฮะนายสฤษดิวิทูลครับสั่งการให้ทางด้านของ
กรมทางหลวงโดยสำนักงานทางหลวงที่เก้าครับนำเครื่อง
จากขนาดใหญ่คือรถแบ็คโฮนำมาเคลียร์พื้นผิว
การจราจรตรงนี้ตักน้ำจากลำน้ำมาล้างครับรวมทั้งเอา
แบ็คโฮนั้นต้องตักผักตบชาวาครับออกจากลำ
น้ำตรงนี้ซึ่งเป็นลำน้ำสาขามาจากแม่น้ำมูลอีกที
หนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผักตบชาวาจำนวนมาก
ไหลมากับน้ำรวมทั้งเรื่องของขยะเป็นอุปสรรคสำคัญ
ในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ที่ท่วมขังบ้านบริเวณของประชาชน
ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในขณะนี้ครับ
ซึ่งทางด้านของกรมทางหลวงเองกำลังเร่งดำเนินการอยู่
ซึ่งวันนี้ทำตลอดทั้งวันแล้วก็ตักผักตบได้ค่อนข้างเยอะแล้ว
โดยมีทหารจากกองทัพบกนั้นมาช่วยในการดำเนินการด้วยครับ
อีกสิ่งหนึ่งสำคัญครับจังหวัดให้มีการตรวจสอบเรื่องของสายไฟด้วย
ว่าก่อนหน้านี้นั้นน้ำท่วมถึงสายไฟแล้วก็เกรงว่าจะส่งผลกระทบ
ทำให้ประชาชนนั้นเป็นอันตรายจากเรื่องของไฟรั่วไฟช็อตนั่นเอง
วันนี้ก็มีการสั่งการว่าจุดไหนน้ำลดแล้ว
ตักทั้งผักตบเคลียร์ทั้งพื้นผิวการจราจร
รวมทั้งตรวจสอบเรื่องของสายไฟเสาไฟว่าสามารถใช้การได้ตามปกติหรือไม่
ถ้าสามารถยืนยันได้ว่าทุกอย่างนั้นปลอดภัย

แล้วก็จะจ่ายไฟให้กับประชาชนนั้นสามารถใช้ไฟกันได้ตามปกตินะครับ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของบ้านกุฎประขาว
เพราะว่าระหว่างที่เรารอยืมรายงานตรงนี้
มีสัตว์มีพิษออกมาจากกอผักตบจำนวนมาก

จึงต้องย้ำเตือนแล้วก็ฝากไปยังประชาชนในพื้นที่
ว่าระวังเรื่องของสัตว์มีพิษที่มากับน้ำในขนาดนี้ด้วยครับ
และนี่คือเป็นความคืบหน้าล่าสุดในพื้นที่ของบ้านกุฎปลาขาว
ตำบลวรินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพผมทัศนัยโค้ทองรายงานครับ